เอาล่ะอยากจะรู้เหมือนกัน

สวงกินลูกหรือที่เรียกว่าดวงกินลูกเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
มาดูข้อสงสัยกัน
คือก่อนหน้านี้นะฮะที่เสนอข่าวไปแล้ว
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ

คนทุกคนลงท้ายด้วยสิบสี่วันทั้งนั้นเลย

น้องเนเน่ก็เพิ่งเสียไป

คือนายพงเทพใต้ชมพูอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวสิริพรสิงสาธรณ์อายุ สามสิบสาม ปี
ทั้งคู่เป็นชาวบ้านดอนแคนครับ
ตะบนผักตบอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
เธอโพสต์วิงวอนให้หมอ
ช่วยชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนเน่
ลูกสาวอายุห้าเดือนสิบสี่วัน

เสียชีวิตเมื่อเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่จะมีน้องเนเน่ครอบครัวนี้
มีลูกมาแล้วสามคนทีเดียว

คนแรกคือน้องพอสนะฮะ

ส่วนคนที่สองน้องปาร์ตี้

เสียชีวิตในปีถัดมาคือ สองพันห้าร้อย

ส่วนอีกคนปัจจุบันอายุสองขวบ

คนนี้น้องเนธใช่ไหมน้องเนธสองขวบแล้ว
แต่แต่น้องป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วครับ
ก็เป็นโรคที่หนักเหมือนกันนะ โอ้นะฮะ
เธอจึงอยากจะรู้สาเหตุการเสียลูก
ทั้งทางแบบวิทยาศาสตร์แบบหมอบอก

ถ้ามันมีสามารถชี้แจงได้

บอกว่าช่วงสายวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
แม่พาน้องเนเน่อายุห้าเดือนสิบสี่วัน
ไปฉีดวัคซีนวัคซีนเด็กอะปุ้ย
คอตีบบัตรยักษ์ไอกรนตับอักเสบบีโปรลิโอ
ไปฉีดตามนัดไปตามปกติ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
โดยก่อนหน้านี้ก็ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรยังไงนะครับ
แต่ครั้งนี้พอกลับมาบ้านนะก็ไม่มีอาการผิดปกติ
จนกระทั่งห้าโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ
น้องเนเน่ร้องงองแงผิดปกติ

แม่คิดว่าสงสัยลูกหิวนม

จนต้องอุ้มขึ้นมาปลอบนะฮะ

กระตุกแน่นิ่งไปคาอ้อมอกเลย
ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลแพทย์ปั๊มหัวใจแบบนี้
อยู่ตั้งสามสิบนาทีช่วยไว้ไม่ได้ฮะ

เมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกย้อนไปโน่น
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสองสามทุ่มคุณผู้ชม
ขณะจะเอาลูกเข้าเต้าดื่มนมเนี่ยนะ

ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต ปีต่อมาครับ เจ็ด ธันวาคม สองพัน
ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่เธอกำลังพาน้องปาร์ตี้นะนอนกินนมอยู่จู่กระตุกอีกแล้ว
คนนี้ก็กระตุกกระตุกแล้วก็เสียชีวิตครับแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือ
ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเฉียบพลัน หลังจากเสียลูกสองคนไปโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
คนเป็นแม่นะครับหัวใจย่ำแย่สิครับสภาพจิตแย่สิครับกว่าจะฟื้นฟูจิตใจ
ได้กำลังใจกลับมานะฮะจนมามีลูกคนที่สามชื่อน้องเนธ น้องเนธคนนี้ครับ
น่ารักทีเดียว เกิดเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบัน สอง ขวบ แต่อย่างที่นำเรียนไปตอนต้นคือน้องเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
แต่อาการบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงดีปกติดีนะฮะแต่เรื่องมาเกิดกับลูกคนที่สี่คือเนเน่ที่เสียชีวิต
ด้วยอายุห้าเดือนสิบสี่วันเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม ล่าสุดครับ หมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
ที่เธอบอกว่าอยากจะรู้จริงๆตรวจให้หน่อยเถอะ ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนเน่มาแล้ว
ระบุว่า เนเน่หัวใจล้มเหลวฮะ พี่แอบคิด ก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า ค่ะ อืม
ครอบครัวนี้มีโรคอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์หรือเปล่า เอออะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนั้นน่ะสิ เออทางพันธุกรรม
เราจะลองมาวิเคราะห์ดูทั้งในแง่วิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์เอาวิทยาศาสตร์ก่อนคำถามอย่างที่พี่เบิร์ตถามว่า
มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือเปล่ามีครอบครัวทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เป็นโรคเหล่านี้มาก่อนหรือเปล่า
แล้วมันก็ถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานหรือเปล่านะฮะครอบครัวฝั่งแม่เขาบอกว่าเอ๊ะ
ถามว่ามีคนเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะแม่เองก็บอกว่าจริงแล้วก็มีพี่น้องอยู่นะ
ที่เป็นโรคหัวใจลักษณะคล้ายกับน้องเนเน่เหมือนกันนั่นหมายความว่าครอบครัวฝั่งแม่ก็มีคนที่เป็นโรคหัวใจ
อันนี้ฝั่งแม่ และฝั่งพ่อมีไหมฝั่งพ่อก็บอกว่าก็มีพี่สาวคนโตเสียชีวิตตั้งแต่เป็นเด็ก
คล้ายกับลูกที่เสียชีวิตเหมือนกัน คุณผู้ชมลองดูถ้าเกิดเราเอาหลักชีวะที่เราเคยเรียนกันนะ
ถ้าเกิดว่ามีภาหะกับภาหะทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่แล้วดันไปเจอกันแล้วก็ออกมาเป็นลูกหลาน
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกหลานอาจจะมีเขาเรียกว่ากรรมพันธุ์อะเนอะ
อาจจะมีโรคหัวใจมาแล้วก็มาตกที่ครอบครัวนี้หรือเปล่า
มันมีสูตรคำนวณนะ หาเจอพังะหะนี้คือ ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามันมีสูตรคำนวณ
แล้วแสดงว่าทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่มีภาหะทั้งคู่
อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะฮะก็ยังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะเอาคนในครอบครัวคือพ่อแม่จะไปตรวจร่างกายกับแพทย์
ดูซิว่ามีภาหะในตัวพ่อแม่หรือเปล่า

แต่แน่นอนนะฮะทางพ่อแม่ก็อยากจะให้พิสูจน์เรื่องของศัยศาสตร์ด้วย

ฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนเน่กันก่อนนะฮะ เด็กแบบเลี้ยงง่ายมาก รู้ความเลย รู้จักกินรู้จักนอนรู้จักตื่นไปไหนมาไหนก็ไปได้แบบสะดวกสบายเลยไม่ร้องงอแงสองคนแรกนี้เขาเขาเสียตอนสองเดือนสิบสี่วันเนาะก็เขาก็เพิ่งได้รับแค่เข็มเดียว คนที่สองก็คือเขาก็เพิ่งเกิดได้เดือนเดียวก็ยังไม่ได้รับ
ค่ะคนที่สามที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันเขาก็รับตามสเต็ปเขาอยู่ค่ะคนที่คน
คนนี้คือเนเน่นี่ก็คือเป็นเข็มที่สอง
มันก็ยังติดใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเสียมาเสียแบบลงท้ายว่าสิบสี่วันทำไม
ค่ะมันมันน่าแปลกใจใช่ไหมน่าแปลกใจใช่ค่ะมันก็คือแบบทั้งสามคนน่ะเนอะ
นี่ฮะพ่อแม่แปลกใจว่าทำไมเสียลงท้ายสิบสี่วันทั้งสามคนนะฮะ
เรื่องของวิทยาศาสตร์เดี๋ยวรอตรวจสุขภาพพ่อแม่
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการพิสูจน์ด้านความเชื่อมเรื่องของศัยศาสตร์
ก็ต้องหมอปลาใช่ไหมหมอปลาก็ต้องมาสิฮะหมอปลาทักเลย
ผมว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติแน่เดี๋ยวให้เขาเอาแม่เนี่ยไปนั่งเก้าอี้ก่อน
นี่นั่งก่อนถอดรองเท้าก่อนแล้วเอามือสัมผัสที่แผ่นหลังของแม่
นี่หมอปลาก็หลับตาดูซิว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
หมอปลาพูดขึ้นมาว่าถ้ามีอะไรผิดปกติแม่จะรู้สึกอุ่นหรือร้อนวูบวาบนะ
ตอนแรกแม่ก็ไม่รู้สึกอะไรแม่ก็ไม่รู้สึกหมอปลาก็พยายามถามแม่รู้สึกอะไรไหม
แม่ก็บอกไม่รู้สึกหมอปลาก็เลยให้นักข่าวผู้หญิงคนนึงเข้าไปช่วย
โดยให้นักข่าวเนี่ยจับมือแม่ของน้องเนเน่ไว้จากนั้นหมอปลาก็สัมผัสตัวแม่อีกทีหนึ่ง
แล้วถามถามนักข่าวก่อนว่ารู้สึกอะไรไหม
นักข่าวผู้หญิงที่นั่งข้างล่างเนี่ยนะฮะนักข่าวขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องแปดแล้วกันเพราะเขาก็มีไมค์ชัดเจนนะฮะ
นักข่าวก็บอกว่าก็รู้สึกตัวร้อนวูบวาบเหมือนกันนะ
ขณะที่หมอปลาสัมผัสตัวแม่เนเน่เองเนี่ยหมอปลาก็สัมผัสแล้วก็เอามือใกล้กับน้อง
แม่ของน้องเนเน่ด้วย สามถึงสี่ ครั้งนักข่าวเองรู้สึกร้อนวูบวาบ
แต่ก็แปลกทำไมแม่เขาไม่รู้สึกร้อนวูบวาบแบบที่นักข่าวผู้หญิงคนนี้รู้สึก
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะฮะ รู้สึกอุ่น ตรง ตรงกลางเท้าข้างขวา ข้างไหน ตรงเท้าดูนะพอผมเอามือออกหนูจะหายอุ่นห้ามปล่อยมือพี่ก่อนนะห้ามขยับเท้าพอผมเอามือออกจากหลังพี่กับปั๊บน้องก็จะหายอุ่นเหมือนผมเล่นกลเลย หายยัง หายนะพอหนูมันหนูต้องตกใจมันไม่เกี่ยวกับหนูหรอกพอหมอ หายแล้วค่ะ
แตะใหม่ปั๊บน้องรู้สึกอีก อาจอุ่นอาจเย็นอาจชาอันนี้ผมจับแค่เส้นผมน้องนะ
รู้สึกยัง รู้สึกไง เห็นไหมพอผมเอามือออกมันจะหายอุ่นเหมือนผมเล่นกลนะครับ รู้สึกแล้วค่ะ รู้สึกอุ่น
หายไหม หายยัง หายเลยนะ ทีเนี้ยผมจะให้มือผมเนี่ยอยู่ใกล้เขามากที่สุดโดยที่ไม่แตะเขาเลย
แต่ให้มือผมเนี่ยอยู่ใกล้กับไม้ที่สุดนะ เอาตรงนี้ดีป่ะ ดูนะคือผมจะไม่ให้โดนนะสักพักหนูจะรู้สึกเลย รู้สึกยัง
เนี่ยหนูรู้สึกแล้ว รู้สึกอุ่น รู้สึกไง ดูนะพอเอามือออกห่างปั๊บหาย หายยัง อะโอเคพอนั่นน่ะคือพลังงาน ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
แต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ยสัมผัสกับเขาได้แต่ผมเอาอาศัยร่างน้องนักข่าวช่องแปดผ่านถามว่าทำไมมันถึงผ่านร่างพี่ไม่ได้
ก็เขาเล่นคนใกล้ตัวพี่ก็ลูกพี่สามคน ผ่าร่างแม่ไม่ได้ก็ผ่าร่างลูกก็คือเล่นคนใกล้ตัวผมพยายามเอาคนที่ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักน้องนะช่องแปดอะ
ก็มามามาด้วยกันเราไม่เราไม่เราไม่มีการเตรียมอยู่แล้วใช่ไหม พอแต่ปั๊บหนูรู้สึกเลยนั่นแหะคือพลังงานวิญญาณถามว่าทำไมมันต้องเป็นสิบสี่ สิบสี่มันเกี่ยวกับเลขของความรักแม้กระทั่งสิบสี่กุมภาเนี่ยมันยังเป็นวันแห่งความรัก มันเป็นรักที่บริสุทธิ์ไง
เอออะ ย้ำนะคุณผู้ชมมันเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมคิดตามใช้วิจารณญาณทั้งเรื่องของเลขสิบสี่ทั้งเรื่องของความรู้สึกที่น้องนักข่าวสัมผัสต่อได้อธิบายแบบนี้สิ่งที่หมอปลาทำหมอปลาอธิบายว่ามันน่าจะมีวิญญาณหรือผเออีสางเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวแม่แต่ทำอะไรแม่ไม่ได้ก็เลยไปทำร้ายคนรอบข้างนั่นเป็นเหตุให้

ถ้าหนูได้นะหนูจะลกลูกให้เป็นลูกเป็นหลานวิญญาณพูดผีปีศาจหรืออะไรก็ตามตีตามทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะหรือเปล่าซึ่งอันนี้ยังตอบไม่ได้ ก็คงต้องลงไปที่บ้านของแม่เนเน่เพราะอันนี้ไม่ได้เจอกันที่บ้านเนาะนะเดี๋ยววันอังคารนี้เดี๋ยวหมอปลาจะลงไปที่บ้านไปวันอังคาร เออ
เพราะเป็นวันแข็งเดี๋ยวไปพิสูจน์ว่ามันมีจริงไหมแล้วมีคนไปบ่นจริงไหมนะฮะอันนี้เป็นเรื่องพิสูจน์เบื้องต้นแต่ว่าก็ต้องรอผลทางวิทยาศาสตร์เรื่องของพันธุกรรมต่างๆนานาว่าทางพ่อทางแม่เขามีเรื่องของโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ